ผมอยากให้ท่านดูภาพภาพหนึ่งซึ่งแชร์กันมากในโซเชียลออนไลน์

ข้างหลังเป็นขุนเขา
และดูเหมือนว่ามีเมฆธมึนอยู่เบื้องหน้า

นี่แหละครับคือคือภาพที่ที่เล่าให้ฟังว่าร้องไห้เยอะมาก
เป็นภาพที่บ้านแม่แกน้อยที่เราดูรูปพาโนรามา
เปรียบเทียบกันระหว่างเอ่อเอ่อเก่ากับใหม่นะครับ
ภาพนี้ท่านประทับยืนอยู่กลางกลางแดด
ประมาณบ่ายโมงแดดอากาศร้อนจัดมากอากาศร้อนจัดมากจริงๆวันนั้นนะครับ

วันนั้นมีสมเด็จพระนางเจ้ากับ พระบรมเธอพระองค์เจ้าสมทวลีเนี่ยตามเสด็จ
โดยเสด็จไปด้วย วันนั้นขณะนั้นเนี่ยประทับอยู่พระองค์เดียว
แล้วแล้วระหว่างที่ท่านทอดพระเนธแผนที่กลางแดดอยู่เนี่ย
ก็ปรากฏว่ามีลมบ้าหมู ก็หมุน หมุนมาแล้วก็ผ่านพระองค์ท่าน
จนกระทั่งแผนที่เนี่ยหลุดจากพระหัตถ์ข้างหนึ่ง
ฝุ่นฝุ่นแดงคลุ้งไปหมดเลยนะครับ ครับ
พระองค์ท่านก็พระองค์ท่านก็เราก็ตกใจ
องค์ราชองครักษ์ก็ตกใจผมก็ลดกล้องลง
แต่ถ่ายรูปนี้แล้ว นะครับ ครับ
ท่านก็ท่านก็ท่านก็พยายามรวบแผนที่ไว้ในพระหัตถ์
แล้วก็ฝุ่นคงจะเข้าพระเนธ
ท่านก็ถอดฉลองพระเนธออกแล้วก็เช็ดพระเนธ
แล้วก็ใส่ฉลองพระเนธใส่แว่นตากลับไป
แล้วท่านก็กางแผนที่ออกส่งงานต่อ

คือ คือเราก็เราก็รู้สึกแย่มาก
แย่มากว่าโอ้โหอย่างนี้แล้วยังทำงานต่อ
ภาพนี้ก็คือกลายเป็นภาพอยู่บนปกหนังสือชื่อ

ภาพนี้ ใช่ครับเป็นภาพของปกหนังสือชื่อย่างพระบาทที่ยาตรา
แต่เป็นภาพที่ผมนึกถึงภาพแรก
ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ที่ผ่านมาเนี่ย

ถึงเหตุการณ์วันนั้นเป็นเนื้อความประมาณสิบบรรทัศน์
ก็ปรากฏว่ามีคนเข้ามาแชร์ภาพนี้ไปเนี่ย
ขณะนี้ประมาณ เจ็ดหมื่น แชร์

ผมเรียนท่านผู้ชมเพื่อจะบอกว่า
นี่คือภาพที่อยู่บนปกหนังสือย่างพระบาทที่ยาตรา